ถ้าคิดไม่ออกจริงเลยไม่รู้จะส่งอะไรมาเลย
วันนี้เรามีไอเดียสำหรับของขวัญวันปีใหม่มาฝากคุณผู้ชม
ฝากคุณชนะฝากหนุ่มและสามีทางบ้านด้วย
ไอเดียนี้นะดีดีคุณ
บอกได้คำเดียวดีจริง อะดีต่อใจมาก ครับ
อันนี้คุณคุณคุณดู อยากทำ อะไร เชิญเลย ในนี้สี่แสนบาท ขออ่านหน่อยค่ะ อยากทำ อะไร ครับ
ทำหน้าซื้อรถซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรก็ซื้อไป
สำหรับครบรอบที่คิดผิด
เฮ้ยครบรอบสามปีที่คิดผิด
ใช่แล้วแต่เลยจากมุมคนดี
สองพัน สิบแปดโอ้โหสามีสองพันสิบแปดนะ สองพันสิบแปด
แสนบาทโอ้โหฟังชัดไปเลยคุณ
แม่ตอนแรกเนี่ยข้อความมันก็ดูดีนะคุณนะ
อยากทำอะไรทำเลยแล้วแต่ทำหน้าซื้อรถซื้อเสื้อผ้า
แต่หลังทำไมครบรอบสามปีที่คิดผิด
ถ้าคิด ผิดเรา ได้อย่างนี้ก็โอ เคนะ แต่เอาจริงใช่ไหมสาวๆอย่างเราก็รู้สึกว่า
เฮ้ยถ้าคุณหนุ่มจะคิดผิดแล้วมอบเงินเป็นขวัญถุงให้สี่แสนบาท
เราโอเคเลย เราเราโอเค เราอยากให้มีคนคิดผิดอีก
แหมคุณพอภาพ นี้เนี่ยถูก แชร์ออกไปในโซเชียลนะ โอ้โ ฮ
โอ้โหเดือดร้อนมาก เดือดร้อนชาวบ้านที่เราเข้ามาคอมเมนต์ ทำไม
เข้ามาดูเข้ามาแชร์กัน เดือดร้อนคืออิจฉาตาร้อนนะเจ๊
ใช่เขาก็เข้ามาคอมเมนต์กันบอกว่าโอ้โหนี่ขนาดคิดผิดนะเนี่ย
ถ้าคิดถูกอะ ล้านไหมเงิน ล้านเลยนะจ๊ะ เออ
บางคนก็บอกว่าประชดแบบนี้ชอบอยากโดนประชดแบบนี้นะ
อยากเจอแบบนี้ ดูท่าทางแล้วนะคะเป็นของขวัญที่หลายคนน่าจะอยากได้จริงๆนะ อืม
คุณถ้าเจอแบบนี้นะเอาตำแหน่งไปเลย
สามีดีเด่นสองพันสิบแปดค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับคุณภรรยาหรือว่าคุณแฟนด้วยนะครับแหม ใช่
เป็นสามีที่ดีแล้วก็น่ารักจริงๆ
อยากจะมอบเพลงนี้ให้ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อะไร
อยากเจอคนดีสี่แสนนี้พอไหมเออ
พอบอกว่าสี่แซนพอไม่เอ่ยเนคไม่มีละหายเลย
ไหนบอกเป็นบูมคนดีสองพันสิบแปดไงบูม

ใช่ไง ก็เผื่อว่าใครจะใจดีมอบให้บ้าง

มีใครแบบโอนไวสายเปย์อะไรขนาดนี้
แต่แบบนะ ยินดีกับเขา
สายเปย์สี่แสนเลยนะคุณ
มีถึงขนาดนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะให้ความรักกันไปก็โอเค
เป็นมุมน่ารักเรามานำเสนอกันนะครับ